หยุดหยุดชีวิตหยุดกับ แม้ว่าใครจะดี คนนี้ สักแค่ไหน

ไม่คุณขึ้นมาหยุดดิฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงวะ
ไม่ได้บอกให้หยุดร้อง อ๋อโอเค

ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาหยุดแล้วค่ะ
หยุดแล้วก็ใช้ชีวิตต่อร่วมกันคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพระนางของเราหมากปรินและคิมเบอร์รี่
เมื่อวานนี้เนาะคุณผู้ชมเรานำไปเสนอไปแล้วว่าเขาเนี่ย
เข้าพิธีสวมแหวนกันแบบฉบับเจ้าเหนือล้านนาเจ้า
แล้วก็มีพิธีทำบุญกันตั้งแต่เจ้ามืดเลย
บรรยากาศโถอบอุ่นนะ
เต็มไปด้วยมุมมวลของคนที่ฮักหมากกับคิม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่าวสาวเขาได้แชร์โมเมนต์สุดอบอุ่น
มาเป็นแบบคลิปวิดีโอเลยดูสิน่ารักมาก
คือเราดูแล้วเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าเออมันเป็นงานที่เรียบง่ายนะ
แต่มีความสุขมากจริงซึ่งรายล้อมไปด้วยคนที่รักหมากและคิมทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วต้องยอมรับเลยนะว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราสวยหล่อมาก
แล้วทุกซีนคุณผู้ชมดูสิมันมีแต่รอยยิ้มยิ้มยิ้มยิ้มเห็นแล้วมันชื่นใจอะ
แล้วคู่นี้บอกเลยนะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก
เจ้าบ่าวเป็นพระเอกส่วนเจ้าสาวเป็นนางเอกใช่ไหมล่ะ
แล้วทั้งคู่เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาเก้าปีแล้วนะคะไม่ใช่เล่นนะ
แล้วเมื่อเราเห็นภาพงานมั่นของทั้งคู่เมื่อวานนี้ก็เลยย้อนนึกไปถึงตอนที่เขาเล่นละครด้วยกัน
อย่างกับฉากในละครเธอเขาจุ๊บมือกันด้วยอะ

คุณผู้ชมดูนะด้านซ้ายเนี่ยไม่ใช่งานแต่งจริงนะ
เป็นงานแต่งในละครต้นรักริมรั้ว
เรื่องนี้ออนตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ปีอะไร

ปีค่ะสิบปีผ่านไปเขาแต่งงานกันจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วในตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในละครเรื่องนี้มีข่าวว่าเขาเนี่ยปลูกต้นรักกันแบบเงียบๆด้วย
วย เออ ต้นหล่อ
ใช่แต่ว่าในที่สุดวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่ทั้งคู่เนี่ย
เขาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริง
ยังไงเราสามคนยินดีด้วยมากเลยนะ
คือเห็นแล้วมันชื่นใจเราอ่านข่าวเขามานานเหมือนกันนะ

แต่สมัยที่เขาปลูกต้นรักกัน
เอาเป็นว่ารอชมความอลังการของงานแต่งได้เลย
เขาจะจัดงานวิวาขึ้นที่ประเทศอิตาลี
ในวันที่สิบสี่กันยายนนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะคัมแบ็คกลับมาจัดงานแต่งที่เมืองไทยกันอีกรอบนึง
ใดก็คือเอ๊ะเราต้องส่งพี่แจ๊กกะลีนไปอิตาลีไหม